เอาส่วนช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะที่ซอยลำโพห้าสิบเอ็ด
ที่บางบัวทองนนทบุรีค่ะตำรวจเข้าไปดักซุ่มรอ
มาแล้วค่ะคนร้ายมาแล้วแต่คนร้ายช่วงนั้นพอขับมาถึงเนี่ยค่ะ
โอ้ ครับ น่าจะไหวตัวทัน ขับรถชนรถของชาวบ้าน
ขับรถชนรถของตำรวจซึ่งอยู่จอดอยู่บริเวณนั้น
เดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะฮะโอ้ชนพังเสียหายนะครับ

ใช่ค่ะและจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นจะเห็นว่าเขาถอยหลังนะ
ถอยไปเรื่อยไปเรื่อยประมาณสี่ร้อยเมตรหลังจากนั้นไปไม่ได้แล้วค่ะ
ตำรวจก็วิ่งตามฮะแล้วก็คนถอดเสื้อคนนี้คือเจ้าของรถ
ที่ถูกชน ก็ออกมาดูเหตุการณ์ด้วยความตื่นตระหนกนะครับ
หลังจากที่คนร้ายถอยรถไปแล้วไปต่อไม่ได้ตัดสินใจทิ้งรถเลยค่ะ
ไปแต่ตัวทีนี้วิ่งลงทุ่งนาหายไปในความมืดนะคะ
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเหตุการณ์ต่างไว้ได้เนี่ยนะคะ
รถของคนร้ายเป็นรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลตสีเทาทะเบียนกรุงเทพ
หลังจากที่เขาไหวตัวทันพุ่งชนรถตำรวจรถชาวบ้านรวมสี่คันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถจักรยานยนต์พังไปหมดเลยแบบนี้
แล้วเขาก็ถอยหลังไปสี่ร้อยเมตรจอดไว้ริมถนนตัวเองวิ่งลงทุ่งนาไป
หายไปในความมืด สิ่งที่ตำรวจทำได้นะคืนวันเกิดเหตุคือไปตรวจสอบในรถซิ ครับ
ว่าสิ่งที่เราสงสัยมันจริงหรือเปล่าเขามียาเสพติดจริงหรือเปล่า
ในรถเจอจริงค่ะมียาบ้าสิบสองเมตรและไอซ์น้ำหนักห้าสิบกรัม
ครับ การเข้าจับกลุ่มคนร้ายรายนี้สืบเนื่องมาจากการจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่เขาไปมั่วสุมยาเสพติด
ประมาณห้าคนนะคะชายสี่หญิงหนึ่งเอาตัวมาสอบสวนถามว่าได้ยาเสพติดมาจากไหน
สี่คนนี้บอกว่า มาจากผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีแล้วเขากำลังจะมาส่งยาด้วย
เขาจะขับรถกระบะมาเอายาเสพติดมาส่งตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้
ก็เลยไปดักซุ่มอยู่เพื่อที่จะจับกลุ่มคนร้ายแต่เขาไหวตัวทันนะคะ
แล้วก็ตามภาพกล้องวงจรปิดที่เห็นเลยก็คือพยายามหนี
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะที่เอามาส่งที่พยายามจะเอายาเสพติดมาส่งให้กับวัยรุ่น

แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อีกนะ
ถือว่าเป็นผลสืบสวนอย่างต่อเนื่องนะฮะถึงการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดนะครับที่บางบัวทองนะฮะ